ควงปืนไปยิงเพื่อนบ้านตายค่ะเถียงนานเลยนะคะ
สาเหตุเกิดจากเรื่องของความเป็นเพื่อนบ้านอีกแล้วค่ะ
ปลูกต้นไม้ล้ำพื้นที่กันบ้านอยู่ติดกันในรั้วอยู่ติดกันเนี่ยนะคะ
คือผู้ตายเนี่ยเอาต้นมะค่าโมงมาปลูกอยู่ริมรั้ว
และทำให้กิ่งมันยื่นพาดเข้ามาในบ้านเขา

พื้นที่บ้านเหล่าเงินตำบลเหล่าเงินอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นเถียงนาปลูกอยู่กลางสวนยางพารานะคะ
ห่างจากหมู่บ้านออกไปประมาณห้ากิโลเมตร
เจ้าหน้าที่ไปถึงพบศพนายเสถียรเพ็งพิทักษ์อายุห้าสิบห้าปีค่ะ
หงายเสียชีวิตอยู่ข้างเถียงนา
ตรวจสอบสภาพศพมีบาดแผลถูกยิงนะคะ
ด้วยปืนขนาดจุดสามแปดที่สี่ข้างซ้ายสองนัด

แขนซ้ายมีบาดแผลด้วยมีหัวกระสุนตกอยู่สองนัด
ปลอกกระสุนตกอยู่เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครอื่นไกลเป็นเพื่อนบ้านค่ะ
เพื่อนบ้านคนนี้ชื่อว่านายสันพงศ์เพียรชัยสงฆ์
มีอาชีพซื้อขายไม้ยูคาลิปตัส
เอาอาวุธปืนมายิง
แล้วก็เอาอาวุธปืนที่มายิงเนี่ย
เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจเองเลยที่สพโซ่พิสัย
จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุเขาเล่าให้ฟังมีที่ดินติดกับ
ผู้ตายมีทางเดินเล็กเล็กกั้นเอาไว้แต่ผู้ตายเอาดอก
ดาวเรืองมาปลูกล้ำที่ดิน พยายามเตือนหลายครั้งแต่ก็
ไม่ฟังหลังหลังมีเอาต้นมะค่าโมงมาปลูกเพิ่มอีก
มันก็ล้ำเข้ามาในพื้นที่ใหญ่เลยและนอกจากนี้แอบขโมยจับปลาใน
บ่อของผู้ก่อเหตุไปทำกับข้าวกินด้วยก่อนเกิดเหตุค่ะฟางเส้นสุดท้าย
ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาเคลียร์ปัญหากับผู้ตายที่นั่งกินข้าวอยู่ที่
เถียงนาห่างจากหมู่บ้านห้ากิโลเมตรแต่กลับถูกต่อว่าด้วยคำหยาบ
คายโมโหค่ะชักปืนยิงไปสามนัดผู้ตายกระโดดเถียงนา
พยายามวิ่งหนีแต่ตัวเองนะคะ ตามไปยิงซ้ำจนเสียชีวิต
หลังจากกรีดยางเสร็จตัวเองก็กลับเข้าไปในหมู่บ้านนะ
เพื่อที่จะป้อนข้าวลูกพิการแล้วก็จะนำข้าวเนี่ย
กลับมาให้สามีกินในช่วงที่กลับมาค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์สวนกับผู้ก่อเหตุ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
ขี่รถกลับมาหาสามีที่สวนยางพาราปรากฏว่าสามีถูกยิงเสียชีวิตแล้วนะคะ
พนักงานสอบสวนสพโซ่พิสัยแจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุน
พกพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ